ซึ่งจอดอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อ

เขาไม่ได้ดับเครื่องแล้วเขาเข้าไปซื้อของ
ออกไปสุดท้ายตำรวจตามไปเจอคำตอบถามว่าขโมยทำไม ผมแค่จะขับรถไปหายายผมคิดถึงยายแต่รถขโมยมาไงอะไปฟังครับ รถคันนี้พอขโมยไปแล้วเนี่ยพี่ตั้งใจว่าจะไปทำอะไร ในความรู้สึกลึกๆเลยอะ ที่ไหนฮะ แค่ขับไปหายายครับ ครับที่ปลวกแดงครับ ที่ปลวกแดง พี่ยืนยัน
นะฮะนี่เป็นคำสารภาพนะฮะเพราะว่าสุดท้ายคุณไปขโมยรถเขามา มันผิดกฎหมายอยู่แล้ว นะฮะอันนี้คือคำสารภาพของนายอัธพลมะเดื่อมหรือว่านายนนท์นายนนท์เนี่ยนะฮะสุดท้ายมาจนมุม ค่ะ ค่ะ
เมื่อกี้นักข่าวเป็นคนถามเขานะสั้นว่าเอาไปทำอะไรตั้งใจเอาไปทำอะไรอ๋อคิดถึงยายจะขับไปหายายนะฮะคือตำรวจเขาเอาตัวเอาตัวอัธพ

กอบคำรับสารภาพที่บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อหน้า
ตลาดสุมาลีตะบนมาบขาที่อำเภอนิคม
พัฒนาที่มรยองนะฮะคือสืบเนื่องมาจากแบบนี้เจ้าของรถคือคุณจามจุรีไปแจ้งความว่าคุณตำรวจดิฉันจอดรถกระบะไว้หน้าร้านสะดวกซื้อมัน
ไปตอนตีห้าของวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม หลายวันแล้วนะนะ ฮะหลายวันแล้วนะต้องเกือบสัปดาห์แล้วแต่ถูกคนร้าย ค่ะ อา
ก็ลงพื้นที่หาบ่อแสตรวจสอบกล้องวงจรปิด
จนพบว่ากระบะคันนี้ขับไปบนถนนสายสามหนึ่ง
มุ่งหน้าไปทางปลวกแดงก็ติดตามไปจนไปเจอกระบะ
แล้วก็ไปเจอนายนนท์นั่นแหละเป็นคนขับ
ก็เลยเอาตัวมาทำแผนเลย

วันนั้นน่ะคุณตำรวจคุณนักข่าว
ผมก็ขี่รถจักรยานยนต์คันนี้ไปซื้อของ
แล้วเห็นกระบะมันจอดอยู่ไม่ยอมดับเครื่อง
เอ๊ะแหม่มันกระบะมันแบบจอดอยู่ของใครก็ไม่รู้

ของใครก็ไม่รู้ไม่ยอมดับเครื่องก็เลยขับออกไปเลย

แล้วก็ทิ้งรถจักรยายนต์ของตัวเองเอาไว้ตรงนั้นแหละ
แลกกันแล้วกันขับกระบะเข้าไป

เพราะก่อเหตุขนาดนี้แล้วนะครับ
ขยายผลไปขยายผลมาจริงแล้วเขา
ทำเรื่องแบบนี้เป็นอาชีพ
หมายถึงขโมยรถเป็นอาชีพ
เพราะว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับแก๊งขโมยรถกระบะ

นั่นไง นี่ไงประวัติไม่ได้คิดถึงยายหรอก
แม้ขี่มอเตอร์ไซค์มาจะมาแลกรถกระบะ
จะมาแลกจะมาแลก ดีจังนะคะ
ดีนะรถคันนี้ยังไม่ออกไปชายแดน
ใช่แต่ฟังแบบนี้เอาจริงนะ
สังเกตบ่อยนะข่าวแบบนี้มีบ่อย

คนที่มันทำบ่อยมันจะชอบอ้างในเรื่องของความสงสาร
เห็นอกเห็นใจให้ยายบ้างให้ลูกให้หลานอะไรแบบนี้
ถามทำอีกครั้งแล้วอ๋อทำครั้งแรก